ความคืบหน้าคดีฆ่าสาวประเภทสองที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณผู้ชมฮะที่มีข่าวบอกว่าจับแฟนผู้ชายชาวลิทูเนียได้

คุณผู้ชมครับยืนยันว่ารักผู้ตายมาก
แต่เขามีกำหนดเดินทางกลับประเทศของเขาเนี่ยนะฮะ
แต่ผู้ตายบอกว่าอยู่ต่อได้ไหม
มันยังไงกันแล้วใครฆ่าอะไรคืนนี้
ตำรวจสพปราศาสตร์คุมตัวนายมาริอุสคูนิกัส
อายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติลิทัวเนียครับมาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่าหมกศพ
นายธีรพงศ์ล้ำเหลือหรือว่าเจเจอายุสามสิบเอ็ดปี

ตำรวจไปคุมตัวนายมาริอุสนะครับได้ที่พัทยาชนบุรี
มาริอุสบอกว่าคบกับผู้ตายนะครับ
แล้วก็มาพักอาศัยอยู่กับผู้ตายก่อนพบศพ
ทั้งนี้นะครับนำตัวมาสอบปากคำอย่างเคร่งเครียด

ตำรวจอนุญาตให้นักข่าวคุยกับมาริอุสผ่านล่ามนะครับ

แล้วก็มีกำหนดกลับประเทศแล้ว

แล้วก็จำไม่ได้ว่าไปพัทยาวันไหนด้วย
ที่ถูกแก้วบาดเนี่ยนะก็เป็นแผลจากการเกา
ส่วนเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดเกิดจากเลือดกำเดาของเขาฮะ
มาริอุสยังบอกต่อบอกว่าสงสัยแม่ของผู้ตาย
และผู้สูงอายุคนหนึ่งที่มีปัญหากับผู้ตาย
และอ้างว่าแม่ของผู้ตายเนี่ยชอบมาเอาของในบ้านไปขาย
แล้วก็มายืมเงินแล้วก็มักจะมีคนร้าย
มาขโมยของในบ้านด้วยส่วนคลิปที่ร้านอาหาร
เขาเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับเธอหรือว่าผู้ตายนะฮะ

ขณะนี้พี่ชายของเขาทราบเรื่องแล้ว

ระหว่างคุยกับนักข่าวเนี่ยเขาน้ำตาคลอตลอดเวลานะฮะ
เอาทุกงานบกันดูนอนให้รู้ใจ

ขึ้นนะคะ Do you regret about what happened to her? You feel sorry about what happened to her? I'm really sorry about that. She was a nice person. She was amazing. เสียใจ มากๆค่ะ คุณเจเจเป็นคนที่ดีมากๆค่ะ

ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลปราศาสตร์นะครับ

แล้วก็ต้องรอผลเรื่องของ ดี เอ็น เอ ด้วยนะฮะ
นางวันดีล้ำเหลือแม่ของผู้ตายนะครับ

ขอดูหน้าหน่อยมาขอเจอหน้าหน่อย
มารีอุสเนี่ยและอยากจะเข้าไปคุย
อยากจะทวงโทรศัพท์ของลูกคืนด้วย
เพราะว่าแฟนนุ่มชาวอังกฤษ

เจเจเสียชีวิตครับอยากจะโทรไปบอก

ของมีค่าต่างไม่เหลือเลยครับแม่บอก
แค่สองคนกับล่ามอะหนูขออย่างเดียวได้ไหม
ขอโทรศัพท์โทรหาแฟนเขาหน่อยโทรตรงนี้แหละไม่ได้จะเอาไปบ้านหรอกเพราะว่าแฟนเขาอยู่ต่างประเทศยังมี

สุนัขพันธ์อเมริกันบูลลี่นะครับ

ที่เป็นตัวเมียอายุห้าปียังไม่ตายนะ

ธีราพรครับผู้ผู้อำนวยการ

อำเภอปราศาสตร์แล้วก็เป็นเจ้าอาวาส

ถูกทิ้งไว้ในสวนสาธารณะหนองกังแอน
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กตามหาเจ้าของ

พระครูกิติจึงขอรับมาเลี้ยง
เจ้าเอมมี่เนี่ยติดท่านเจ้าวาดมากนะครับ
เชื่อฟังคำสั่งนะฮะเริ่มจะเชื่องแล้วบ้างแล้วล่ะนะครับ